เหล็กง่ามก็มีปืนช็อตไฟฟ้าก็ต้องมาค่ะ

มีผู้ชายคนนึงคลุ้มคลั่งอารวาส
แล้วก็เป็นการคลุ้มคลั่งจากการเสพยาเสพติดนะคะ

กลายเป็นว่าตะโกนใส่ตำรวจว่าตำรวจนั่นแหละ
ต้องวางอาวุธเกลี้ยกล่อมอยู่นานมากกว่าจะจับตัวได้

แล้วก็ใช้เหล็กง่ามควบคุมตัวเอาไว้ค่ะ
นี่คือตำรวจสพคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะคะ

ที่อยู่ในอาการคลุมคลั่งจากการเสพยาเสพติด

พยายามจะทำร้ายชาวบ้านและคนในครอบครัวด้วยนะคะ

พยายามที่จะเจรจาเกลี้ยกล่อมก่อน

ผู้ชายคนนี้อายุสักสามสิบได้นะคะ
มีดเนี่ยที่เขาถืออยู่ในมือเป็นมีดเขียว

ตำรวจเล่าให้ฟังว่าผู้ชายคนนี้ตะโกนบอกให้ตำรวจวางอาวุธ

ตำรวจก็ต้องตะโกนบอกว่าไม่ได้จะมาทำร้าย
ก็พยายามเกลี้ยกล่อมใช้วิธีที่มันแบบ
ละมุมละม่อมที่สุดอะนะคะ ครับ
สุดท้ายผู้ชายคนนี้วิ่งตรงใส่ตำรวจค่ะ

ตำรวจก็ต้องใช้ปืนช็อตไฟฟ้าแล้วก็ใช้เหล็กง่ามล็อกตัวเอาไว้
ตำรวจยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามยุทธวิธีตามขั้นตอนอย่างถูกต้อง

ก่อนหน้านี้เคยหลอนมาแล้วตั้งหลายครั้ง
หอนจากการเสพยาเสพติดเกินขนาด
ญาติก็ส่งตัวผู้ชายคนนี้ไปบำบัด
ก็กลัวว่าปล่อยทิ้งไว้มันจะเป็นอันตราย

เดี๋ยวจะเป็นอันตรายทั้งกับเพื่อนบ้านแล้วก็คนในครอบครัวเองด้วยนะคะ